กรณีไอ้ คลิปภาพที่รถเข็นมันมันเดินหน้าถอยหลังได้ที่อุดร

ผมได้ดูคลิปแล้ว แล้วผมก็ได้ดูบทสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณนั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่มีการตัดต่อ
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคน สงสัยว่าทำไมมันหายไปหลายวินาที ผมก็พอรู้แล้วว่าทำไมมันถึงหาย ครับ อืมอืมอืม
เขากรอให้ดูจุดที่สำคัญไงอย่างว่า แหละไอ้พวกชาวเน็ตบางคนก็คือคิดว่าตัวเองคือกล้องวงจรปิด อืม
คอยจับผิดชีวิตคนอื่นเขา เขาเลือกภาพไปเห็นช่วงสำคัญ
ถูกต้อง ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันแล้วว่า ไม่มีการตัดต่อไม่มีใครแกล้ง ที่จะให้เป็นกระแส อืม อืม ครับครับ
ซึ่งอย่างที่ภาพที่ออกไปตอนนี้เจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็ขนลุกขนพองหมดแล้ว
แต่ในมุมมองผมว่า ผมเชื่อว่าตรงนั้นน่ะ ต้องมีพลังงานบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ
ที่ทำให้รถคันนั้น เคลื่อน ได้ถอยหลัง ได้ แต่ผมไม่ กล้าชี้ว่าพลังงานนั้นอยู่ที่รถหรืออยู่ที่สถานที่ ครับเดินหน้าไป อืม
อันนั้นคือคือผมไม่กล้าฟัน เพราะผมไม่ได้ไปแตะหรือสัมผัสณจุดที่เกิดเหตุนะครับ ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถ้าเรามองดูในภาพมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอะไร

แต่ถ้าคนที่มันอาจจะคิดไปเราจะมีวิธีการแก้ไง ป้องกันให้คนเขาสบายใจอะ คือ
คือเหตุการณ์อะไรแล้วแต่ ต่อให้มันเหนือธรรมชาติ หรือมันเกิดจากธรรมชาติ ครับ ครับ
ถ้าคนในสถานที่ตรงนั้นน่ะคิดดีทำดีปฏิบัติดีผมเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดดีทำดีเนี่ยปฏิบัติดีเนี่ย
นี่คือการแก้ไขที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่า มีการทำพิธีกรรมให้หมดเงินหมดทอง
ต่อให้ทำพิธีกรรมหมดเงินหมดทองอะไรแล้วแต่
แต่ถ้าคนตรงนั้นอะมันยังคิดไม่ดีทำไม่ดี เชื่อดิ เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น อืม อืมอืม
แค่เราคิดดีทำดีปฏิบัติดี ผม เชื่อว่าอันนี้แหละคือคุ้มกันที่ดีที่สุด อ่า
เป็นภูมิคุ้มกัน ชั้นยอดเลยนะ ใช่ ชั้นยอดเลยครับ
พิธีกรรมอะแค่สบายใจ แต่ไม่ช่วยอะไรคุณหรอก อืม ครับ
เช้าของวันหนึ่งอะค่ะพอถามว่าผมขอถามหน่อยได้ไหม
วันนั้นก็คือวันที่พออยู่เวร ก็เลยพอถามย้อนกลับไปว่า
วันที่ผมเห็นนั้นน่ะทำไมมันรถเข็นมาจอดตรงนี้
ทีนี้ก็เลยบอกว่าไม่มีใครทราบแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า
ถ้างั้นก็ต้องถามพี่ผู้ช่วยที่มาทำความสะอาดตอนเช้าว่า
เป็นคนเอารถเข็นมาจอดตรงนี้ไหมอย่างนี้นะคะ
แล้วทีนี้พี่ผู้ช่วยก็เลยบอกว่าไม่ทราบ
ทีนี้พอก็เลยบอกว่าถ้าใครให้คำตอบผมไม่ได้

ก็เลยเป็นที่มาของการที่ผอไปเปิดดูกล้องวงจรปิด
ก็ดูค่ะเพราะว่าผ อก็เรียก ดูพร้อมกัน อาชงเป็นยังไงครับตอน นั้นครับ
คือต้องย้อนต้องย้อนก่อนนะคะว่าวันที่ดูคลิปไม่ใช่หลังของคืนเกิดเหตุครับ
แล้วทีนี้พอไปดูคลิปโดยที่เหมือนมันย้อนไปหลายวันใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้ณวันนี้เหมือนวันนี้ค่ะเหตุการณ์ปกติ
เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมแล้วก็มากล้องที่ก็ไม่มีใครเชื่อนะคะ
แรกพอบอกว่าจริงผมไม่ได้โกหกผมเห็นจริงว่ารถเข็นมาอยู่ตรงนี้
แล้วทุกคนก็ผอมันจะเป็นไปได้ยังไง
ทีนี้ก็เลยมาอ๋อเลยว่าถ้างั้นเราดูคลิป
เป็นยังไงครับผม เปิดดูแล้วครับ ก็วินาทีแรกคือตอนที่เลื่อน
ด้านหน้าก็ปกติ เพราะว่าการที่ไม่ได้ล็อกล้อมันก็
รถเข็นนะคะวิวแชร์มันก็สามารถเลื่อนได้ แต่พอจังหวะที่ ครับ
ที่มันถอยหลังก็เลยเป็นจังหวะที่ทุกคนกรี๊ดในครั้งแรกที่
ที่ดูพร้อมกัน เพราะว่าที่เรากรี๊ดเพราะว่าตอนแรกเราเรา
คิดว่าสภาพอากาศมันปกติ ใช่แต่ทีนี้พอ พอได้สติแล้ว
ทุกคนก็มาย้อนหลังว่า มันคือภาพของวันที่เท่าไหร่
มันคือภาพของคืนวันเสาร์ซึ่งวันที่เราดูคลิปไม่มั่นใจว่า
วันที่เท่าไหร่ที่พอแชร์นะคะคือมันมันก็อีกหลายวันแล้ว
ก็เลยมาไล่ดูว่าสภาพอากาศของวันนั้นวันนั้น
เพราะว่ามีพี่คนงานบอกว่าคือเรารีเพย์ดูหลายหลายรอบ
บอกว่าพี่คนงานบอกว่าเฮ้ยต้นทานตะวันเรามันพิ้วไหว
วันนั้นเรามีฝนไหมนะอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้ก็เลยว่า
เออใช่ใช่เราลองดูทีนี้ก็ดูในมุมกล้องหลายหลายมุม
ใช่จริงจริงก็คือดอกทานตะวันที่อยู่ด้านหน้าค่ะตรงบันไดมันมันมันพิ้วไหว
ก็คือวันนั้นมีลมก็เลยอ๋อทุกคนก็เลยอ๋อโอเคมันมีที่มาที่ไป
ก็คือมันวันนั้นมันมีลม ย้อขอย้อนกลับไปก่อนที่ว่า เราเห็นว่ามันเคลื่อนไหวเอง
แล้วเราก็เลยกรี๊ดแล้วเราก็เห็นว่าสภาพมันปกติ ตอนนั้นเราคิดว่ามันเคลื่อนไหวได้ยังไงครับผม
ตอนนั้นก็ ถ้าถ้ามองในมุม ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ มองว่าเฮ้ย
แบบเฮ้ยทุกคนมองหน้ากันแล้วบอกเฮ้ยแล้วก็กรี๊ดบอกว่าอะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แต่ว่า พอนั่นแหละค่ะพอมาไล่ย้อนเหตุการณ์ก็เลยอ๋อโอเค
ช่วยย้อนกลับไปขยายให้ผมหน่อยว่าเฮ้ยเฮ้ยคือเฮ้ยคิดกันว่าอะไรครับผม
คือทุกคนไม่เคยเจอไงคะเพราะว่าเราไม่เคยมา มามาดูกล้องหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่บังเอิญวันนั้นสาเหตุที่ได้มีการไปดูกล้องเพราะว่า พอเห็นตอนเช้าแบบก็ตื่นนอนมาอย่างนี้นะคะ
ว่ามันเป็นแบบวิญญงวิญญาณพลังงานบางอย่างอะไรแบบนี้ป่ะครับผม
ก็ไม่นะคะเพราะว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเลยคือหมายถึงก่อนหน้านี้หรือว่า ใดใด
ก็คืออยู่ตรงนี้มาเก้าปีแล้วอย่างนี้นะคะก็ แล้ววิวแชร์ตัวนี้มีประวัติไหมครับผม?
ก็เป็นของของคนไข้ที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะทีนี้ทางญาติ แม่ของคนไข้อะค่ะ
กับน้องชายก็ได้มาบริจาคให้ที่รพสตคำด้วงเพราะว่า เพื่อได้ใช้ประโยชน์
สำหรับบุคคลอื่นอย่างนี้นะคะ ครับตอนนั้นเราคิดเป็นวิญญาณของเจ้าของเก่าเขามา
เล่นวิวแชร์ใส่วิวแชร์นั่งวิวแชร์หรือเปล่าครับ อ๋อไม่นะคะไม่นะคะ
ตอนแรกที่ที่กรี๊ดแตกใช่ไหมคะก็คิดค่ะ ยอมรับว่าตอนแรกคิด
แล้วทีนี้พอพอคิดแล้ว พี่อีกคนก็เหมือนเหมือนคุยกันว่าเฮ้ย
ลองดูใหม่ดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูใหม่ดิพอดูหลายหลายรอบเฮ้ย
ตรงเนี้ยเออเออเราก็แบบเออเออใช่ใช่ไหนไหนดูอีกทีซิ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบอ๋อโอเคเก็ตแล้วอย่างนี้ค่ะ
มันคือลมอย่างนี้นะคะ แล้วมันแบบเนี้ยก็ในเมื่อเจ้าของเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว
แชร์ตัวเนี้ยเคยเจออะไรนอกจากนี้ไหมครับ ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะสงบเงียบ ค่ะวันนั้นถ้าแบบว่าผอไม่ข้องใจว่า ไม่มีใช่ไหมครับ
พอเห็นตอนเช้าอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติผอไม่เห็นในตอนเช้าที่แกตื่น ขึ้นมาเห็น
เป็นแค่พี่ผู้ช่วยที่แกมาทำความสะอาดนะคะแกก็ว่าแกก็เข็นไปเก็บ
คือมันก็เป็นเหมือนปกติอย่างเงี้ย เอ่อ ส่วนตัวก็เพิ่งมาอยู่ได้ประมาณเก้าปีกว่านะคะ
ก็ จากคำบอกเล่าก็เป็นอย่างนั้นค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวคือถามว่าจริงไหมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่อันนี้คือคำบอกเล่าของ ผู้ ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป